มาดูกรณีที่ผู้ชายเปลือย
ไปถ่ายภาพที่ป่าชายเลนนะนะ
โลกโซเชียลเขาบอกว่าแก๊งชีเปลือย
ถ่ายโป๊กลางป่าท้าแดดท้าลมท้าต้นโกงกลางเลย
ที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ป่าชายเลนนี้ป่าชายเลนเดียว
เขายังเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วนะคะ

ภาพแบบนี้แหละดูการโพสต์ท่าฉีกแข้งฉีกขายกแข้งยกขา

คือจริงเขาไม่ได้ใส่อะไรเลยเปลือยหมดเลยนะคะ
อวัยวะเพศนี่แหละฮะมีทั้งแบบแข็งตัวและไม่แข็งตัวนะครับ
ยืนกางอยู่กลางป่าโกงกลาง
เออคุณผู้ชมภาพนี้เนี่ยในโพสต์ที่เขาเอาไปแชร์เนี่ยนะ
ก็ระบุข้อความบอกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมาย

กลุ่มชายรักชายรักธรรมชาติย้ายสถานที่ถ่ายภาพเปลือย

ซึ่งแอดมินเองก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ไหน
ใครจำสถานที่ได้ช่วยกระซิบบอกที
ครับ คือเพจดังเนี่ยเขาก็เอาภาพพวกนี้มาแชร์ ครับ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์คือไปต้องตรวจสอบให้ได้

คือคนเขาก็ไปแสดงความคิดเห็นนะ
ว่าสถานที่แห่งนี้มันที่ไหน
ตรงแสดงความคิดเห็นมาถ่ายโป๊เปลือยเนี่ยโอ้โห

ถ้าลองไปอ่านคอมเมนต์ดูโอ้โหค่อนข้างจะดุเด็ดเผ็ดมัน

แต่ว่าหลายท่านพยายามจะหาว่าสถานที่แห่งนี้มันที่ไหนกันแน่

บางคนบอกที่จันทบุรีหรือเปล่า
บางคนบอกว่าไม่น่าจะใช่ที่ชนบุรี
เพราะถ้าที่ชนบุรีป่าชายเลนเขาจะมีเชือกกั้นไว้นะครับ
บางคนบอกเป็นอ่าวคุ้งกระเบนหรือเปล่า

ผมอ่านจากคอมเมนต์ของท่านหนึ่งคุณสมพงศ์
เขาบอกว่าเรียนผู้แสดงความคิดเห็นจากข่าวดังกล่าว
ศูนย์คุ้งกระเบนได้ตรวจสอบแล้วว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
ไม่ได้ถ่ายทำที่สะพานทางเดินของศูนย์คุ้งกระเบน
เนื่องจากมีบางช่วงสะพานทางเดินเนี่ย
ที่เห็นแบบนี้ไม่มีอยู่ในศูนย์

แล้วก็เขื่อนกันคลื่นที่ก่อด้วยหิน

ส่วนลักษณะสะพานที่ใกล้เคียงกับศูนย์คุ้งกระเบน
เนื่องจากมีหน่วยงานได้ขอรูปแบบสะพานทางเดิน
ของศูนย์คุ้งกระเบนไปตรวจสอบเรียบร้อย
คุ้งกระเบนเขาบอกเขาไม่ใช่ทีนี้ก็ต้องดูที่จันทบุรีหรือเปล่า
บางคนก็บอกเป็นที่แกลงหรือเปล่าปากน้ำกระแสหรือเปล่า

นี่คุณวันนี้ดิฉันมีคำตอบ
รู้แล้วบุรีบุรีเหมือนกันแต่ที่ไหนเดี๋ยวบอกนะคะ
แต่ทีนี้จะเล่าให้ฟังก่อนว่าทีมข่าวไทยรัฐเนี่ยก็ไปตรวจสอบนะ
ปรากฏว่าภาพชุดประมาณแบบนี้เนี่ยนะ
ที่มาจากเพจคนหลังเลนเนี่ย
คือเขาเป็นกลุ่มชายรักชาย
เขาเรียกกลุ่มตัวเองว่ากลุ่มอัลดอร์

เขาก็จะรวมตัวกันถ่ายภาพเปลือยแบบนี้
ไม่ใช่แค่ป่าชายเลนที่เป็นข่าวอย่างเดียว

ไปหมดค่ะชายทะเลชายป่าเขาตึกร้างริมถนนก็มี

หลังมหาวิทยาลัยดังก็มีสถานีรถไฟเก่า

ใช่เนี่ยคือเขาบอกว่าวัตถุประสงค์ของกลุ่ม เอาท์ดอร์เนี่ยนะครับ
มันเป็นเรื่องของรสนิยมทางเพศคุณ
คือเขาบอกว่าเซตภาพที่เราให้คุณผู้ชมดูคือเซตภาพเก่า
ส่วนเซตภาพใหม่คือเซตของป่าชายเลน

พอกลุ่มชายรักชายที่เขามีรสนิยมทางเพศแบบนี้
เขาก็จะเชิญชวนให้พวกเดียวกันมาถ่ายแบบ

แล้วบางภาพเขาก็แชร์กันเฉพาะในกลุ่มด้วย
เห็นบอกว่ามีแบบว่าหนักเลยนะคุณ
แต่ละอย่างนี่แบบใช้ปากก็มีแบบนี้
ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะเป็นที่นิยม

สถานีรถไฟ ใช่ สถานีรถไฟเหรอ
คือเขาบอกว่าเวลาไปถ่ายบางทีมันก็จะรู้สึกตื่นเต้นไง
หนึ่งคือแบบลุ้นว่าคนจะเห็นหรือว่าไม่เห็นคนอื่นเนี่ยนะ
แต่เขาต้องการถ่ายกันเพื่อให้ในกลุ่มเขาดูเองด้วย
พอเถอะเดี๋ยวคนเห็นภาพเยอะไปคุณ
ล่าสุดค่ะนายจตุพรบุรุษพัฒน์
ธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็เปิดเผยนะ
บอกว่าไปตรวจสอบมาแล้วสำหรับป่าชายเลนที่ไปถ่ายเนี่ย
เป็นการถ่ายในป่าชายเลนบริเวณเขาอีแอบที่เพชรชบุรีค่ะ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ
แล้วที่ผ่านมาคือสถานที่แห่งนี้
อาจจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไปเยือนเยอะ
ก็เลยเป็นช่องว่างให้มีการถ่ายภาพวาบวิวแบบนี้
เบื้องต้นนะคะให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่
แจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว

กลุ่มผู้ที่ถ่ายคนที่แชร์
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการมาดำเนินคดีกันตามกฎหมายด้วยนะคะ